ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
สพเมืองขอนแก่นค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักสี่สิบห้าได้
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองขอนแก่นคือไปเนี่ยตัวก็เปื้อนเลือดนะ
ไปบอกว่าเนี่ยที่บ้านผมมีคนตาย
ตำรวจก็ไปปรากฏว่าคนตายเนี่ยก็คือพี่สาวของคนที่ไปแจ้งความ
ไปไปมาคนที่ไปแจ้งความก็รับสารภาพว่าอ๋อผมก่อเหตุเองแหละ
ผมฆ่าพี่ผมเองแหละสาเหตุก็คือทะเลาะกัน
แล้วพี่สาวว่าผมว่าไอ้บ้าคือทนฟังคำนี้ไม่ได้เลยจริง
โมโหนักมากฆ่าพี่สาวเลย ใช่เนี่ยค่ะ ฆ่าเลยเหรอ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
ร้อยตำรวจเอกสุรศักดิ์กล้าจอหอรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองขอนแก่น
บอกว่าตอนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพักค่ะ
นายอภิเดชชัยวันอายุสี่สิบห้าปีชาวจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะ
ไปแจ้งความว่ามีคนตายอยู่ในบ้านผมตำรวจไปตรวจสอบหน่อย
แต่ตัวของนายอภิเดชเองเนี่ยนะเลือดเต็มเลยเปื้อนเต็มตัว
ตำรวจบอกน่าสงสัยมากก็รีบรายงานให้ผู้กำกับสพเมืองขอนแก่นทราบ
แล้วก็รีบไปที่บ้านของนายอภิเดชนะคะ
เป็นบ้านปูนสองชั้นทีนี้หน้าบ้านที่ลานหน้าบ้านเลยค่ะ
พบศพผู้หญิงนอนคว่ำหน้าอยู่นะคะ
ใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีเทากางเกงขายาวลายทหาร
ที่ศีรษะที่ใบหน้าลักษณะเหมือนกับถูกทำร้าย
และเสียชีวิตคาที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
ข้างศพของผู้ตายมีจอบ
คือเป็นจอบแบบหลุดออกมาจากด้ามแล้วคุณผู้ชม
แล้วด้ามจอบหักสองท่อน จอบนี้เปื้อนเลือดเต็มเลยนะคะ
รอบก็มีกระถางต้นไม้เศษแก้วกระจัดกระจายอยู่ทั่ว
ตำรวจประสานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์
มาร่วมชนะสูตรศพในจุดเกิดเหตุ
ตำรวจชุดสืบสวนก็เลยควบคุมตัวนายอภิเดชนะคะ
นายอภิเดชปรากฏว่าพอมาถึงที่บ้าน
แล้วตำรวจและเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ
ยกมือไหว้เลย แล้วก็ขอโทษ สุดท้ายรับสารภาพว่าผมเอง
ฆ่าพี่สาวผมคนตายเนี่ยพี่สาวแท้ของผม
นางสาวดวงดาวชัยวันอายุห้าสิบปีค่ะ
ก็บ้านเนี่ยเขาอยู่ในบ้านชั้นเดียวบ้านหลังใหญ่นะคะ
สองคนนี้เขาอยู่บ้านใกล้กันคือในพื้นที่เดียวกัน
สาเหตุที่ทำร้ายพี่สาวก็เพราะว่าพี่สาวชอบต่อว่าเขา
ชอบว่าเขาเสียหายหายแล้วมันมีคำว่าไอ้บ้าเนี่ย
เขาโดนเรียกแบบนี้เป็นประจำเลย
ฟังคำนี้ทีไรโมโหของขึ้นแล้วครั้งนี้ก็โมโหมาก
ก็เลยทะเลาะกันหนักเลยนะคะครับแต่เขาอ้างว่าพี่สาวถือมีด
จะเข้าไปทำร้ายเขาก่อน เขาก็เลยคว้าจอบที่อยู่ข้างบ้าน
สู้กับพี่สาวแล้วก็เอาจอบเนี้ยทุบพี่สาว
จนเสียชีวิตคาที่พอทุบพี่สาวเสร็จ
ตัวเองก็ขี่ขับรถกระบะไปแจ้งตำรวจว่ามีคนตายอยู่ในบ้าน
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยผู้กำกับการสพเมืองขอนแก่น
บอกว่าช่วง เช้าเมื่อวานนี้นะคะ ก่อนเกิด เหตุ ทำร้าย ร่างกายกันก็ตำรวจก็เลย มาเปิด
ทางเจ้าหน้าที่สายตรวจไประงับเหตุที่สองพี่น้องทะเลาะกันแล้วรอบหนึ่งนะคะ
ครับ ตอนเช้าเนี่ยพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกัน
มีคนแจ้งตำรวจตำรวจไประงับเหตุแล้วตอนเช้า
ตอนเช้าเนี่ยมีเศษกระถางต้นไม้เศษถ้วยชามเกลื่อนบ้าน
แต่ทั้งคู่ก็หยุดจบต่างคนต่างอยู่บ้านคนละหลังกันนะคะ
พื้นที่เดียวกันแต่ว่าช่วงเย็นเนี่ยอ้าวฆ่ากันเลย
ตอนเช้าแค่ตีกันตอนเย็นฆ่ากันตายเนี่ยค่ะ
ก็เป็นเรื่องทะเลาะกันระหว่างพี่น้องนะครับพี่น้องก็มีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
ก็ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็มีเรื่องทะเลาะทำร้ายร่างกายกัน
ก็ตำรวจก็ได้มาตรวจมาห้ามครั้งหนึ่งแล้วนะครับช่วงบ่ายก็มีการทะเลาะกันอีก
ถึงขั้นลงมือใช้ ทำร้ายร่างกายกันนะครับแล้วก็ น้องชายเนี่ย
ใช้อาวุธ เป็นอ้างว่านะครับเป็น เป็นเหล็กท่อนเป็นด้ามจอบเนี่ย
ตีที่ศีรษะและบริเวณลำตัวหลายแห่งจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
คดีนี้นะคะตัวนายอภิเดชน้องชายผู้ตายก็ยอมรับสารภาพ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาคุมตัวไปฝากขังต่อศาลนะคะ
ไม่มีญาติไปยื่นขอประกันตัวเจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เลยคุมตัว
เรือนจำทันทีนะคะเรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่นค่ะ ครับ